ตอนเนี้ยเรามีการเลือกตั้งนายกอบจ.
แล้วก็ผู้ว่ากระทรวงมหาดไทยก็ส่งมา

จะชื่อนายกอบจชื่อผู้ว่าราชการจังหวัดก็แล้วแต่
ต้องมีแค่คนเดียวนะครับมีแค่คนเดียวจะใช้ชื่ออะไรก็ได้
ส่วนคนที่กระทรวงมหาดไทยส่งเข้ามาที่จังหวัดเนี่ย
เหมือนกับกึ่งกึ่งฝ่ายค้านเมื่อคนที่มาดูว่าทุกอย่างต้องต้องต้องเป็นไปตามระเบียบ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณส่งผู้ว่ามาอาจจะใหญ่ไป
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมีนายกอบจหรือผู้ว่าเลือกตั้งแล้วเนี่ย
ต้องมีจากกระทรวงมหาดไทยที่จะมาปลั๊กเพื่อจะโยงเข้ากับส่วนกลางได้
ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่ผมเป็นห่วงเดี๋ยวจะรวบตึงสั้นๆ ก็คือ
ทุกวันนี้ครับการเลือกตั้งของนายกอบจหรือผู้ว่าราชการจังหวัดที่จะเกิดขึ้นก็แล้วแต่
มันก็ขึ้นเหมือนกับการเลือกตั้งทั่วไปนี่แหละ
การเลือกตั้งทุกวันนี้มันอยู่ที่กระแสกระสุนแล้วก็บ้านใหญ่สามอย่าง
ทีนี้ถ้าเกิดมันมีกระสุนกับบ้านใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องแบบทุกวันนี้คือซื้อสิทธิ์ขายเสียงกันจงครึ่มแบบนี้เนี่ยนะครับ
กับไอตัวเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดหรือนายกอบจมันก็จะเป็นคนในกลุ่มเดิม
ทีนี้มันก็สนุกปากเลยครับสสก็พวกตัวเอง อันนี้ก็เลือกกันมาเนี่ย

เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเห็นด้วยกับการกระจายอำนาจให้มีการเลือกตั้ง
จะปปชจะกกตต้องทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมา

และมีการตรวจสอบถ่วงดุลกันได้อย่างแท้จริงครับ